ก็ขอเชิญนายกรัฐมนตรีประเทศไทยคนต่อไปพบปะพี่น้องประชาชนครับ
สวัสดีครับเขาพูดผิดไปนิดนึงผมเป็นนายกคนปัจจุบันอยู่นะ
ยังเป็นอยู่นะเข้าใจไหม
แล้ววันนี้ที่มาเนี่ยมาเพราะว่าคิดถึง
แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่มาทีคิดถึงทีมันคิดถึงตลอดอยู่แล้ว
ดูเรื่องการบริการน้ำดูเรื่องของโรงพยาบาลใช่ไหม
ดูความก้าวหน้าในมิติต่างๆที่สิ่งที่
เพราะว่ายังเป็นอยู่นะ แล้วก็ยังเป็นอีกนานด้วย
ไม่ใช่เดี๋ยวเขายุบสภาแล้วก็ยังรักษาการอยู่ก็ยังเป็นนายกอยู่นั่นแหละจนกว่าจะเลือกตั้งเสร็จนะเนาะ ระวังนะครับ เปิดกว้างของหน้าโลกครับ ระวังนะครับ
คะ
เหลือมาเองมาด้วย
ว่าหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยื่นเลยแม่ยื่นเลยแม่

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดได้เลยพูดได้ก็ได้
สวัสดีครับ

แล้ว
สวัสดีครับ

เรามาของหลังได้

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตู่ไหมคะ

รักไทย